ที่นครปฐมนะคะมีพระรูปหนึ่งค่ะ
ออกมาเทศในวันพระก็คือวันพุธที่สิบสาม
แล้วก็เข้ากุฏิไปหลังจากวันที่สิบสามเนี่ย
ไม่มีใครพบตัวพระรูปนี้อีกเลย
หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า

ปรากฏว่าท่านมรณภาพอยู่ในกุฏิแล้ว

พร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
ก็เข้าตรวจสอบศพพระวุฒิโชคสุดใจชื้นวัยสี่สิบสามปี
มรณภาพคากุฏิในวัดไร่เกาะต้นสำโรง

สภาพเนี่ยนอนคว่ำคางพาดอยู่กับขอบเตียง
ร่างกายเริ่มบวมอืดแล้วก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้ว
ว่าน่าจะมรณภาพมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งวันแล้วค่ะ
ตรวจร่างกายไม่ได้มีบาดแผลถูกทำร้าย
แล้วก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ด้วย
พระในวัดเล่าให้ฟังว่าพระวุฒิโชคเนี่ย
ออกมาเทศในวันพระก็คือวันพุธที่สิบสามมีนาคม
จากนั้นก็กลับเข้ากุฏิไปแล้วไม่มีใครเจอพระวุฒิโชคอีกเลย
ช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยไปเคาะประตูเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับ
แอบมองลอดเข้าไปที่ทางหน้าต่าง
ก็เห็นว่าพระวุฒิโชคนอนมรณภาพอยู่ค่ะ
คาดว่าพระวุฒิโชคเนี่ยอาจจะมีโรคประจำตัวหรือเป็นลม
แล้ววูบล้มหน้ากระแทกขอบเตียงจนมรณภาพ